แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้มีข่าวว่าในกรุงเทพเนี่ย
สถานการณ์มันวิกฤตโดยเฉพาะผู้ป่วยหนักนะ
ที่อยู่ในโซนของผู้ป่วยสีแดง
เตียงผู้ป่วยเนี่ยเหลืออยู่แค่ยี่สิบเตียง
เพราะอะไรต้องดูตัวเลขตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยเฉพาะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่วันนี้สบคแถลงออกมาเนี่ย
เรารวบรวมให้แบบนี้เลยนะฮะมีกราฟอยู่สามเส้น
ท่านผู้ชมดูนะครับสีเหลืองนี่คือผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวัน
เราย้อนหลังไปเจ็ดวันด้วยนะ จนถึงวันนี้นะครับ ค่ะ
ยี่สิบสามมิถุนายนสีเขียวนี่คือหายแล้ว
รักษาหายกลับบ้าน ส่วนสีแดงนี่คือผู้เสียชีวิต
จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามพัน สี่พัน ทุกวัน
ใช่ค่ะและสังเกตดูนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบมิถุนายนเป็นต้นมานะคะ
ผู้ป่วยที่หายแล้วกลับบ้านได้แล้วกับผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยโอ้โห
หายแล้วเนี่ยน้อยกว่าเยอะ คือเคยหายแล้วเนี่ยเยอะกว่าติดใหม่เนี่ย
เราแหมดูจะใจชื้นขึ้นมานิดหน่อยได้แค่สองสามวัน
ค่ะพอหายน้อยกว่าติดเชื้อรายใหม่เนี่ยค่ะ
มันก็เกิดปัญหาเรื่องของเตียงในการรักษาไงคะนี่ฮะ
ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้ห้าสิบเอ็ดนะครับ ห้า สิบเอ็ด เยอะ ค่ะ
ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในกรุงเทพก็เพราะแบบนี้ครับ
ผู้ชมดูกราฟนี้นะฮะย้อนหลังไปเจ็ดวันเนี่ย
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่บอกว่า วันละ สามพัน สี่พัน มาทุกวันหลายวันแล้วเนี่ย
ถ้าแยกเป็นเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพนี่วันหนึ่งเนี่ยหลักพันนะครับ
หรือไม่ก็แตะใกล้ใกล้หลักพันเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผู้ป่วยในกรุงเทพเนี่ย
เพิ่มมากขึ้นทุกวันค่ะนี่นะฮะมีผู้ป่วยเข้ามาวันหนึ่งเฉลี่ยวันละพัน
วันละพันทุกวันอะนี่ย้อนหลังแค่เจ็ดวันนะ อืม
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่ากลุ่มผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
พุ่งขึ้นตลอดขณะที่การค้นหาเชิงรุกก็มีแนวโน้มในการเจอเพิ่มขึ้นเช่นกัน
รับว่าตอนนี้ทั้งภาครัฐและเอกชนเตียงแน่นมากนะฮะสำหรับจุดที่เป็นโรงพยาบาลสำหรับโควิด
แต่สบคตอนนี้ได้สั่งการไปยังกรุงเทพมหานครให้ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลของรัฐ
เพื่อหาแนวทางในการขยายจำนวนเตียง ซึ่งถามว่าขยายจำนวนเตียงเนี่ยสามารถทำได้ไหม
สบคบอกว่าทำได้ คือขยายเตียงก็ไปหาสถานที่ ค่ะ
แล้วก็จัดเตียงเพิ่มเข้าไปแต่ บุคลากรล่ะ
บุคลากรที่จะไปดูแลตรงนี้แหละสำคัญกว่านะฮะคือขยายได้แต่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอไหม
ก็เลยประสานไปยังบุคลากรภาคเอกชนแล้วนะครับว่าในส่วนของสถานที่ต่างเนี่ย
เดี๋ยวจะช่วยกันได้แต่เจ้าหน้าที่หมอพยาบาลด้านสาธารณสุขที่จะไปดูแลผู้ป่วยเนี่ย
ตรงนี้มันจะเป็นคอขวดหรือเปล่า ศักยภาพของภาครัฐแน่นหมดแล้วครับ
แต่ยังไงก็ตามแต่ของภาคเอกชนก็ไม่ใช่ว่าจะมีเตียงว่าง เพราะฉะนั้นจะต้องมีหนทางใหม่ในการที่จะคุยกัน
เมื่อกี้ที่บอกว่าการสร้าง บางที่ที่มีโครงสร้างอยู่แล้ว
โดยเฉพาะของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักที่จะต้องดูแล พี่น้องประชาชนที่เป็นชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
มีโรงพยาบาลยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนมีสถานที่อยู่แล้วสามารถที่จะปรับให้เป็นเครื่องดับเป็นสีแดงได้ไหมนะครับ
โดยการเพิ่มเติมเครื่องไม้เครื่องมือ ส่วนที่จะเป็นคอขวดก็คือจะไม่มีบุคลากรทางภาครัฐเพียงพอที่จะมาดู
อันนี้ก็เปิดช่องทางอีกทีหนึ่งว่า ยังมีบุคลากรที่เป็นทางด้านการแพทย์อยู่ทางโรงพยาบาลเอกชนนะครับ